กันหน่อยดีกว่านะฮะลูกไม้หล่นใต้ต้นน้องเหนือสวยมากน้องเหนือลูกสาวใคร
ลูกสาวแม่กบประพัสราคุณผู้ชมค่ะนะคะสวยจริง
เรียกว่าเมื่อวานเนี้ยเซอร์ไพรส์ทั้งกองเลยนะฮะแม่กบควงน้องเหนือเนี่ย
นี่เป็นสาวแล้วนะสวยออร่ามากเป็นนิสิตจุฬานะจ๊ะ
มาบวงสวงละครเรื่องใหม่พร้อมประกาศผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐด้วยความภูมิใจว่าอะไร
ตอนนี้ลูกสาวยอมใจอ่อนมาช่วยงานผู้จัดละครของแม่แล้วน้องเรียน จบ แล้วนะคะเออดีเลย
แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ทั้งแม่กบแล้วก็น้องเหนือคุณค่ะทะเลาะกันนะ
เป็นเดือนเลยนะเรื่องธุรกิจผ้าปาเต๊ะที่สามีเนี่ยพี่เอ๋เปิดให้
ด้วยความที่ว่าอะไรคือต่างคนต่างเจนมันคนละวัยกันนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วแม่ลูกปรับจูนกันได้คุณผู้ชมแล้วก็เป็นน้องเหนือนี่แหละค่ะ
ที่เดินมาบอกเองนะมาบอกแม่เลยบอกว่าแม่หนูพร้อมจะลุยงานวงการบันเทิงกับแม่แล้วนะคะ
อ่าส่วนในอนาคตเนี่ยน้องเหนือจะเขยิบมาเป็นนางเอกแถวหน้าในวงการหรือเปล่า
หรือจะรับบทละครตัวไหนหรือเปล่าก็ต้องลองดูอีกทีนะคะ
แต่ที่แน่แม่กบบอกเลยว่า ห่วงลูกสาวมาก
ตอนนี้น้องเหนืออายุยี่สิบสองคุณดูหุ่นแบบ ครบเครื่องนะ
ใช่แล้วคือน้องเหนือนี่นะชอบลงรูปบิกินี่ไปทงไปเที่ยวไลฟ์สไตล์วัยรุ่นคุณผู้ชมน่าติดตามเหมือนกัน

พีชเขาก็หยุดอยู่หยุดไปเลยเป็นเดือนไม่คุยกันเลย
แล้วเราก็บอกแรงมากตอนนั้นแรงมาก
ทะเลาะกันเยอะมากช่วงนั้นหนูไม่คุยกับแม่เลย
เห็นคุณแม่ทำงานคุณแม่ตั้งใจทำงานมาก
เราก็อยากเข้ามาช่วยคุณแม่ด้วย
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะสมที่จะ

ไม่น่ารักมากฟังแล้วน้ำตาจะไหล

สู้หนูจะสู้ให้เต็มที่อยากทำงานกับคุณแม่

อยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่

แต่ชีวิตจริงก็เป็นเบบีของคุณแม่อยู่ดี

น่ารักแต่ว่าน้องอยู่ในพื้นฐานการาเทศะนะคะ